หลังจากที่บอกเขาไปว่าเขาเลิกกันแล้ว
สำหรับณเดชน์ก็มีภาพออกมาให้ได้หายคล่องใจ
ภาพคู่ไม่พอคุณแม่เขามายืนถ่ายรูปร่วมเฟรมมา

รวมไปถึงข่าวที่มีชื่อ
รายชื่อของหนุ่มที่มาตาม

คุณแม่นะคะคุณแม่แก้วคุณแม่ปามาถ่ายรูป

พอสสันเสริญหนุ่มหล่อหุ่นล่ำโปรไฟล์ดี

เป็นถึงนักกีฬาฟันดาบทีมชาตินะฮะ

ทวิตหยอกว่าอยากจะดูแลสาวยายาต่อจากณเดชน
ก็เลยกลายว่าเจอดราม่ามือที่สาม
ลมยับเข้าไปคืออยู่ในช่วงระหว่าง

นี้เข้าไปได้ข่าวว่าเลิกกันแล้วผมต่อเองคลัดอี

แฟนคลับก็ฟันเละยิ่งกว่านะคะ

แป๊บเดียวไทยรัฐออนไลน์ของเรามาอีกสองหนุ่ม
เมาส์กันค่ะเมาส์กันดิฉันเมาส์ให้ฟังก็คือว่าอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าสองชายหนุ่มที่แคนดิเดตมาจีบยาย่านะคะก็พอทันทีที่ทราบว่าน้องยาย่ากับพี่ณเดชน์เนี่ยแบบ

ก็มีคนที่เข้ามาสมัครชิงตำแหน่งค่ะ
ใช่ค่ะคนแรกก็คือหนุ่มหล่อจากตระกูลเบนจรงคกุลนั่นเองนะคะ
นี่เขาเมาส์บอกว่าแหล่งข่าวเนี่ยมาจากแบบว่าดาราในช่องเดียวกันนี่แหละ

เมาส์มอยบอกว่าเออนี่เธอเพื่อนแฟนฉันคนนี้เขาไปจีบ

คุณผู้ชมขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะว่าเป็นข่าวลือค่ะแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ถ้าใช่ก็ที่นี่ที่แรกแหละค่ะที่จะบอกว่านิชคุณจีบน้องยายา
แต่ถ้าฟังแบบนี้แล้วอย่างที่พี่แจ๊คบอกไป
แฟนคลับเอ็นไวอย่าเพิ่งดราม่านะคะยังเป็นแค่ข่าวเมาส์
ข่าวลือไม่รู้ว่านี่เป็นการแค่โปรโมทภาพยนตร์ละครอะไรเขาหรือเปล่านะคะ
นี่งานนี้แหละ เดี๋ยวรอบนี้พี่แจ๊คเอาอีกนะเอาให้ได้คำตอบนะ
ห้างแตกหรือว่าฉันจะหัวแตกก่อนไม่รู้
แต่ว่าจริงทั้งหมดคุณผู้ชมเวลาดูข่าวบันเทิงนะคะ
อยากจะบอกว่าดูด้วยแบบว่าใจเป็นกลางนะคะ
แล้วก็คือบางทีมันก็มีข่าวลือมาเท็จจริงยังไงเราก็ไม่รู้
แต่ว่าคือเราก็มาบอกเล่าเก้าสิบกันก่อนนะคะ
เผื่อเราจะได้รู้ก่อนใครไง ให้คิด
ไว้เสมอว่าอาจจะจริงก็ได้อาจจะไม่จริงก็ได้
แต่ว่าใจเราสองคนก็ไม่อยากให้ณเดชนยายาต้องห่างกันหรอกนะคะ
เพราะว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากและเป็นคู่จิ้นที่ฮอตจริงค่ะ